เต่าที่มันไปอาศัยอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ที่จังหวัดปฐุมธานีประเทศคลองสาม

แล้วล่าสุดมันให้อีกงวดหนึ่งรวมเป็นสามงวดแล้ว
เจ้าของเลยบอกเดี๋ยวจัดบ้านใหม่ให้เลยนะมีตังค์
ง

แน่นอนใครติดตามตลอดข่าวเชื่อว่าคุณจะต้องคุ้นเคยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้

ก๋วยเตี๋ยวเรือในเกรียงใบประเทศคลองสาม
ประเทศคลองสามจะไปนี่ต้องขอวีซ่าไหม?

แล้วนี่ค่ะคือบ้านหลังใหม่ของน้องมีตั๊ก

แข็งแรงสวยงามทนทาน
โอ้โห เมื่อก่อนมีตังอยู่อยู่อ่างกะละมังพลาสติก ใช่ค่ะเหมือนคุณชนะเหมือนกันนะ มีตังอยู่อ่างด้วยเหรอคะ มันก็สบาย
ดีอยู่ในนั้นน้ำมันเย็นสบาย อ๋อเนี่ยพอได้อ่างใหม่แล้วอุ้ยไม่ไปไหนเลย
จะได้แบบว่าดูมีน้ำมีนวลไม่แห้ง

ไปยังไงล่ะทีนี้ไปให้ถูกนี่แหละ

บ้านพฤกษาซีหมู่สี่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
เจ้าของบอกตอนนี้นะมีตังค์ให้โชคแล้วสามงวดติด
ก็เลยต้องจัดบ้านใหม่ให้มีตังค์ตามที่เคยสัญญากับมีตังค์เอาไว้ ก็ต้องต้องทำตามสัญญา
คุณจุธามาศลำไยเจ้าของเรือเสื้อสีชมพูนี่แหละค่ะ ให้ให้ข้อมูลกับนักข่าว ยังไง
บอกว่าหลังจากที่อธิษฐานเอาไว้อธิษฐานจิตไว้ว่าเออมีตังค์
ขอให้ถูกลอตเตอรี่หน่อยนะ แล้วถ้าหากว่าได้โชคได้ลาภจากการซื้อลอตเตอรี่นี่นะ
เดี๋ยวจะเอาบ้านหลังใหม่มาให้ พูดไปเท่านั้นคิดไปเท่านั้นแหละ นี่ โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนี่ เธอได้โชคได้ลาภจากสิ่งนี้ เฮ้ยนี่นี่โชว์ให้ดูด้วย
ค่ะคุณ โอ้ไม่น่าเชื่อก็เลยซื้ออ่างใหม่นี่
เป็นลักษณะเป็นอ่างซีเมนแข็งแรงสวยงามมีอักษรจีนที่แสดงถึงความสิริมงคลอยู่
แล้วไง เขียนว่ามังสีโส แล้วเขียนว่าอะไรรู้ป่ะล่ะ
แล้วก่อนที่จะให้อยู่อาศัยต้องล้างทำความสะอาด คุณทำอะไร

อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขับเพลินคุณดู อย่าดูถูก
นี่คือไฮไลท์ไฮไลท์ของอ่างนี้

ใช่อาจจะเป็นรหัสของจำนวนหรือเปล่าไม่รู้แหละ

อะไรของคุณชนะ
ไม่ใช่แค่ให้โฟกัสที่อักษรจีนใช่ไหม
โฟกัสที่เลขใต้อ่างนี้ด้วย

ไม่รู้แหละว่ามีตังค์จะให้โชคงวดที่สี่หรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามยินดีกับมีตังค์ที่ได้อ่างใบใหม่
ได้บ้านหลังใหม่ที่สบายด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นครั้งก่อนพอเห็นอ่างอย่างนี้
ก็จะบอกว่าอุ๊ยปล่อยไปเถอะ
แต่ครั้งนี้อย่าได้ดูถูก